รายนี้ใช้ไลน์แต่ว่าเป็นกลุ่มปิดนะคะ
มีการพูดคุยกันเสนอราคากัน

ผู้ที่ขายเนี่ยเขาจะเอายาเสพติดไปเหน็บไว้

ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

ในหมู่บ้านการกระหนกตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
มีนายนัชกิจชัยวันนะคะเป็นเจ้าของบ้าน
ตรวจค้นในบ้านค่ะพบเครื่องชั่งดิจิทัล
การตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องมาจากในระยะนี้นะคะ

จะต้องมีการตกลงก่อนถึงจะเข้าเป็นเพื่อนได้นะคะ
พอตกลงซื้อไอซ์กันเสร็จแล้วผู้ต้องหาก็จะให้ลูกค้าโอนเงินทางบัญชีธนาคาร
จากนั้นผู้ต้องหาจะนำไอซ์ไปเสียบตามตู้โทรศัพท์สาธารณะตามถนนต่างๆนี่แหละ
แล้วก็โทรแล้วก็ไลน์นัดให้ลูกค้าไปรับของ
สอบสวนนายนัฐกิจรับสารภาพว่าขายยาเสพติดมาสี่ปีแล้วนะคะ
โดยก่อนหน้านี้ทำธุรกิจขายเสื้อผ้ามือสองแต่ว่าเงินไม่พอใช้
ก็เลยคิดว่าน่าจะไปค้าไอซ์โดยมีลูกค้าในตัวเมืองเชียงใหม่กว่าสองร้อยคน
และได้สั่งซื้อยาเสพติดมาจากกรุงเทพทางพัสดุ
พอได้ของมาก็จะมาแยกเป็นซองซองละ หนึ่งถึงสอง กรัม เพื่อที่จะแบ่งขาย
เงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดนะคะเอาไปซื้อบ้านบ้านที่เห็นเนี่ยนะคะ
ล้านบาทแล้วก็รถยนต์อีกสองคัน
หลังการสอบสวนค่ะตำรวจเตรียมขยายผลจับกลุ่ม
กวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่เชียงใหม่ต่อไปค่ะ